คุณผู้ชมค่ะไปดูกันหน่อยชาวบ้านมาช่วยกันเต็มเลยค่ะ
เป็นชาวบ้านมูที่จังหวัดตรังช่วยอะไร
ก็น้องมาอีกแล้วเจ้าลายลูกมาเกยตื้นอยู่แบบนี้อีกแล้ว
ลองไปดูนาทีที่ชาวบ้านพยายามช่วยตัวพยูนค่ะ

ช่วยกันนะคะตอนนี้ ระวัง

ถ้าเล่นมาถ้าเล่นมาถ้าเล่นไปทางนู้นนะถ้าเล่นไปทางนู้นทางนู้นไป

ไปเลยไปเลย เย้ไปแล้ว

เย้ไปได้แล้วเจ้าลาย

ก็เจ้าลายชาวบ้านจำได้

เจ้าลายเอ้ยเพราะว่าบนแผ่นหลังนี่เห็นไหมแผ่นหลังมีลายแบบนี้
มันมาเกยตื้นอยู่แบบนี้นะคะแต่จริงตัวมันใหญ่เหมือนกันนะ
อายุเขาบอกว่าประมาณสัก ห้าถึงหก ปี น้ำหนักเนี่ยต้องประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม
ความยาวเหรอก็ประมาณสามเมตรแปดสิบค่ะ
ชาวบ้านแล้วก็นักท่องเที่ยวแถวนั้นเขารู้จักกันดี
เพราะว่าเคยเห็นเจ้าลายชอบมาว่ายน้ำแล้วก็กินย่าทะเลค่ะ
แล้วก็มักจะโผล่โชว์ตัวให้เห็นบ่อยครั้งที่จำได้ก็เพราะสัญลักษณ์บนหลังมันนั่นแหละคุณ
ใกล้กับสะพานเกาะมุกกันนะคะกลายเป็นขวัญใจของทุกคนไปแล้ว

ตอนแรกที่คุณผู้ชมเห็นเนอะเขาต้องเอาแสลนด์อะ
แลนสีดำมารองตัวเจ้าลายไว้ก่อน

เอาจริงยกแสลนด์เขาเหมือนกับค่อยพลิกมากกว่านะคะ
และเอาเจ้าลายลงสู่ทะเล

หลายคนก็ดีใจเฮ่กันใหญ่เลยนะคะ
ก็อย่างที่บอกแหละคงเข้ามากินย่าทะเลอีกแล้วแหละ

กลายเป็นพอน้ำมันจะลงกลับไหว้ลงไปไม่ได้แล้วไง

สนเหมือนกันนะเราเนี่ยเจ้าลาย